แต่เรายังไม่ได้เล่าให้ฟังเท่าไหร่ว่าถ้าหากว่า
เผชิญหน้ากับงูตรงแล้วต้องทำอย่างไร

เจองูแบบนี้ก็น่ากลัวไปถามพี่กู้ภัยดีกว่าว่า
ถ้าเจองูจังทำยังไงดีคะ
ถ้าเราเจองูระยะกระชันชิดปรากฏว่าไปตากผ้า
เจองูอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยทำไงครับ
ให้ยืนหยุดนิ่งปรากฏว่าชั่วโมงกว่าแล้วครับ

งูจะจับการเคลื่อนไหวครับ ถ้าเราเคลื่อนไหวปุ๊บ

ฉะนั้นต้องค่อยๆเคลื่อนที่อย่างช้าๆครับ

ช้าถึงช้าช้ากว่าผมก็ได้ครับค่อย
น้ำอะไรจะไหลออกมาช่างมันครับไม่ต้องไปสนใจครับ เคลื่อนไปอย่างช้า

ระยะที่เขาชูขึ้นมากับระยะฉกเท่ากัน

โอ้เอาเป็นว่าน้ำอะไรจะไหลออกมาช่างมันตอนนั้น

ถ้าเจองูแบบนี้คุณจะหยุดนิ่งอย่างนี้ไหมล่ะ
ไม่ดิฉันจะอาจจะทำแบบเมื่อคลิปเมื่อวาน

ไม่ไม่เราก็งูอาจจะต้องเป็นฝ่ายไปอะใช่ไหม

นาทีคับขันจริงคือต้องตั้งสติและหายใจลึก

พี่กู้ภัยจากมูลนิธิเสมอกัน
กู้ภัยสุพรรณบุรีในอำเภอศรีประจันทร์

แล้วค่อยถอยหลังด้วยความนิ่งสงบที่สุด
แล้วจากนั้นวิ่งให้เร็วที่สุดที่คุณผู้ชมเคยเลยค่ะ
เพราะว่างูเนี่ยมันจะมองเห็นในรัศมีด้านหน้า

ถ้าหากเห็นอะไรเคลื่อนไหวมันจะคิดว่าเป็นศัตรู

ยังไงก็แล้วแต่รู้เยอะแต่ถ้าสติไม่มีนี้ก็ไม่รอด